ส่วนเรื่องนี้ค่ะน่าตกใจเหมือนกันนะคะ
เพื่อนบ้านแจ้งความเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่ง

เพราะเพื่อนบ้านคนนี้อยู่อยู่มาเครื่องลักษณะเหมือนระเบิดขวดนะคะ
ใส่บ้านเขาแล้วไฟไหม้บ้านเขาเลยนะคะครับ
ไม่พอทำทีมาเป็นพลเมืองดีช่วยดับไฟด้วยนะ โอ้โห

นี่ค่ะลองดูภาพนะคะนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นแสงไฟไหมคะ
มอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะ คล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
มาจอดหน้าบ้านอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่า
จะเห็นลักษณะท่าทางอากับกิริยาของเขา
เป็นลักษณะเหมือนคว่างอะไรสักอย่างเข้าไปในบ้านนะคะ

คลิปนี้เนี่ยนะคะเป็นคลิปที่ถูกแชร์จากเพจ เฟซบุ๊ก
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สามนะคะ
แล้วเนี่ยพอเห็นผลงานตัวเองปุ๊บก็ขี่รถออกไปเลยค่ะ
คนโพสต์คลิปนี้ระบุว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันที่สิบสี่ธันวาคม
ว่านี่โชคดีมากเลยนะที่มีเพื่อนบ้านมาเห็นเข้าพอดีเลยดับไฟไว้ได้ทัน
แต่สักพักหนึ่งคนโพสต์ก็กลับมาเขียนเพิ่มเติมอีกต่อท้ายบอกว่า
โอ้โห อันตรายจริง
แกล้งเป็นพลเมืองดีมาช่วยดับไฟแต่จริงเป็นคนก่อให้เกิดไฟไหม้เอง
แบบนี้มันเรียกวางเพลิงชัดทำไมตำรวจไม่จับ

ทีมข่าวพอเห็นคลิปเห็นโพสต์แบบนี้
ลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของโพสต์เลยนะคะเธอเป็นเจ้าของบ้าน
บ้านเธออยู่ที่บ้านผือตำบลพระลับจังหวัดขอนแก่น
เธอเล่าเลยบอกว่านี่เลยหนูมาดูนี่เลยเนี่ย

จอดตรงนี้แล้วมันก็เครื่องไอ้ระเบิดขวดเนี่ยเข้าบ้านเลย
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้
นี่รีบไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สพยพระลับ

เขาไล่ปลาขวดมาเรื่อยเลย

เพราะว่าหน้าบ้านเขาก็มีขวดแตกเต็มไปหมดเหมือนกัน
ขอบคุณตำรวจสพเมืองขอนแก่นค่ะทำงานไวเหลือเกิน
จับตัวคนร้ายได้แล้วเป็นอย่างที่เขาคิดจริงจริง
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านไม่พอเป็นญาติกันด้วยค่ะ อ้าวเหรอ
นายกฤษฎาวุฒิศรีหานามอายุสามสิบปีค่ะโอ้โหนี่
โดนจับมาทำพิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติคุมตัวเข้าห้องคุมขังเลยนะคะ
ดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมาย พันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ผู้กำกับการสพเมืองขอนแก่นบอกว่าคือพอได้รับแจ้งเหตุจาก
นางสาวศาสิประภาใช่ไหมคะได้รับแจ้งมาประมาณสักสองทุ่ม
ตำรวจก็ไปเลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบไล่ดูกล้องวงจรปิดที่บ้านนางสาวสสิประภา
ตอนเที่ยงคืนครึ่งวันที่สิบสี่ธันวาคม ตำรวจเขาก็ไล่ตรวจสอบจนรู้ว่าคือนายกฤษดาวุฒินะคะ ครับ
แล้วก็รู้ด้วยว่าเป็นญาติกันกับนางสาวสสิประพานี่แหละ
ตรวจสอบประวัตินายกฤษฎาวุฒิแล้วเนี่ยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดค่ะ
เคยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจิตเวทด้วย
แล้วก็ชอบสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวอยู่เป็นประจำ
ก็ถามกฤษฎาวุฒิทำจริงหรือเปล่าเนี่ยคนในคลิปเนี้ย

เออใช่มันเป็นขวดผสมกับเป็นผ้าชุบน้ำมันจุดไฟแล้วก็ใส่ขวดค่ะ ก็น้อง

เออก็ถามกฤษฎาวุฒิทำจริงหรือเปล่าตำรวจถาม
บอกทำจริงครับแล้วทำทำไมอะ
แค่นี้เลยค่ะก็เลยเอาผ้าชุบน้ำมันใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ใส่ขวดจุดไฟโยน
จากนั้นตัวเองก็กลับไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านเขาใช้คำนี้นะ
สุดท้ายก็โดนจับตามระเบียบพักผ่อนในคุกยาวเลยค่ะ
โมโหได้ร้อนแรงนะฮะไฟ ไหม้บ้านเลยอืม
คือจริง ๆต้องบอกว่าที่เราข่าวอย่างนี้มานำเสนอคือให้รู้ไว้นะคะว่าทำไม่ได้ และอย่าไปทำ นะฮะ อืม ครับ